ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของฟ้าฝนกันหน่อยนะฮะ

อิทธิพลของพายุเบบินคา
ทำให้ฝนตกหนักบริเวณเทือกเขาตะนาวศรี
เหนือเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ส่งผลให้มีน้ำป่าไหลหลาก
เข้าตัวเขื่อนเพิ่มขึ้นอีกสามสิบเจ็ดล้านลูกบาทเมตรนะครับ
ส่วนตัวเขื่อนแก่งกระจานล่าสุด
ปริมาณน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบหกจุดเก้าห้า ล้านลูกบาทเมตร
หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทำให้สองฝั่งแม่น้ำท้ายเขื่อน

ขณะเดียวกันมีรายงานว่ามีตัวอาคาร
บ้านพักรีสอร์ทบริเวณทางน้ำหลากที่ไหลมาจากสปิลเวย์ถูกน้ำแล้วก็เศษไม้พัดเข้าใส่อาคารพังไปเจ็ดหลังนะครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำในเขื่อนทั่วประเทศล่าสุด
ระบุว่าปริมาณน้ำในเขื่อนแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรีอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้สองเปอร์เซ็นต์
เขื่อนน้ำอูลจังหวัดสกลนคร อยู่ที่ร้อยสองเปอร์เซ็นต์นะครับ

เขื่อนปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันปรากฏว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้น
ตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่มจากเมื่อวานนี้ สามเปอร์เซ็นต์

ฝนตกลงมาหนักนะคะแล้วก็มีน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ทำให้น้ำเริ่มเอ่อล้นตลิ่งข้ามถนนเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ในชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำปราจีนบุรีบริเวณตลาดเก่า
เขตเทศบาลตำบลกบินตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนหลายหลังคาเรือนค่ะ
ส่วนบรรยากาศตลอดทั้งวันบริเวณชุมชนตลาดเก่า
เขตเทศบาลตำบลกบินก็พบว่าชาวบ้านเริ่มต้องใช้เรือสัญจรในการเข้าออกกันแล้วนะคะ
บางส่วนก็เริ่มขนสิ่งของที่มีค่าเอาไว้ชั้นสองของบ้านแล้วค่ะ
ไปดูที่ฝั่งอีสานนะครับหนองคายนะครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่หนองคายระดับน้ำพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ขณะที่ตลิ่งในเขตเทศบาลเมืองหนองคายรองรับน้ำได้ สิบสอง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งแค่สิบห้าเซนติเมตรนะครับในตอนนี้
เนื่องจากแม่น้ำโขงทางตอนเหนือปริมาณน้ำมามาก
ประกอบกับมีฝนตกทางตอนเหนือของไทยแล้วก็ที่ลาวด้วยทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้น
ซึ่งน้ำโขงที่หนองคายเพิ่มขึ้นเฉลี่ยชั่วโมงละห้าเซนติเมตร
มีแนวโน้มว่าปริมาณน้ำที่สูงกว่าตลิ่งจะสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะที่พื้นที่รุ่มบางแห่งในพื้นที่อำเภอท่าบ่อซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
น้ำโขงได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนบ้างแล้ว
ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานอำเภอปักชมจังหวัดเลยนะคะ
ก็เพิ่มระดับสูงขึ้นต่อเนื่องจนใกล้วิกฤตวันนี้วัดได้สิบห้าเมตร
เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ หนึ่ง เมตร ยี่สิบหก เซนติเมตร ยังต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่ง เมตรนะคะ
แต่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นอีกอย่างต่อเนื่อง
ในอำเภอปากชมรับหนังสือด่วนจากผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาขา
ป้องกันและอบพยพเข้าสู่ที่สูงและพื้นที่ปลอดภัย
เพราะว่าระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำของแต่ละจังหวัดที่เข้าขั้นวิกฤต
ต้องคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับ
ระดับน้ำล้นตลิ่งในตอนนี้นะครับ
ที่น่าเป็นห่วงก็คือแม่น้ำน่านในพื้นที่อำเภอเวียงสาตำบลซ่านนะครับ
ล้นตลิ่งสูงขึ้นสี่เมตรสิบเจ็ดเซนติเมตร
อำเภอภูเพียงตำบลท่าน้าวน้ำล้นตลิ่งสูงขึ้นหนึ่งเมตรเก้าสิบสองเซนติเมตรครับ